คือความจริงวันนี้เนี่ยมีข่าวมาตั้งแต่ช่วง บ่ายแล้ว
ว่าจะแถลงใช่ไหมคะจัดตั้งรัฐบาล
พักเพื่อไทยเนี่ยเขาจะแถลงข่าว สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แถลงข่าวร่วมกับภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน ค่ะ
คือช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
มันจะมีข่าวเรื่องก้าวไกลเนี่ยเขาพยายามส่งสัญญาณใช่ไหม
ไปถึงทางเพื่อไทยกลับบ้านเราเถอะ
ยังทันนะยังมีเวลานะ ยังรออยู่เสมอ
ถ้าไปซีกนู้นแล้วโอ้โหท่าทางมันก็จะลำบากเหมือนกันเนี่ย

ท่านผู้ชมครับวันนี้พอมีข่าวว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
เขาจะแถลงร่วมกันตอนเย็นนะฮะ
นักข่าวไปเจอคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของพักเพื่อไทยนะครับ

ตอนนี้พักเก้าไกลก็เตรียมตัวทำงาน
ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนนะ
ทุกวันนี้ก็ถือว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมดอะไรก็เกิดขึ้นได้
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณชัยธวัฒน์ว่ารู้สึกอย่างไร
ตอนนี้เหมือนก้าวไกลเนี่ยถูกผลักให้ออกมาเป็นฝ่ายค้าน
คุณชัยธวัฒน์บอกว่ามันก็ผ่านไปแล้วไม่เป็นไร
ตอนนี้ถ้าจะเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยนั่นแหละ
ว่าจะเป็นยังไงบ้างจะสำเร็จตลอดรอดฝั่งไหม
ส่วนประเด็นที่พักก้าวไกลจะยกมือโหวตนายกให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยหรือไม่

ทั้งที่ตัวเองก็ต้องออกมาเป็นฝ่ายค้านแล้วจะโหวตให้เขาไหม
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าในพักก้าวไกลยังไม่ได้คุยกัน
เห็นบอกพรุ่งนี้จะประชุมสอสอกันนะฮะ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ณขณะนั้นมันจะพลิกไปถึงจุดไหน
เดี๋ยวใกล้ถึงวันโหวตเลือกนายกเนี่ย
คงต้องมาคุยกันในพรรคอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างส สทั้งหมดว่าจะ เอายังไง ใช่ครับพรรคชนะ เลือกตั้งรวบรวม เสียงข้างมากได้ก็ควรได้รับการเลือกเป็นนายกสมบัติมันพื้นฐานนะครับ พรรคที่ชนะเสียงชนะการเลือกตั้งและรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็ควรได้เป็นนายกแค่นั้นเองถ้าเราไปตั้งเงื่อนไขเยอะซึ่งแต่ละฝ่ายแต่ละคนก็จะมองไม่

ที่อยากชวนเพื่อไทยให้กลับมาอยู่ด้วยกันกับก้าวไกล
เพื่อเป็นความหวังของประชาชนเหมือนเดิม
ส่วนที่ตัวเองพูดว่าฝ่ายอำนาจเก่าทุกยุคทุกสมัย
มักใช้กลอุบายเดิมคือการแบ่งแยกและปกครอง
ก็อยากจะให้ทุกคนที่ฟังแล้วก็ได้ยินเนี่ยทำใจให้กว้างด้วย

แล้วผมขอให้กำลังใจคุณเศรษฐาด้วยนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เคยคาดการณ์มาก่อนแล้วเราก็เคยพูดเตือนไว้แล้วว่า
อย่างกรณีของเราที่โดนเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นั้นเป็นแค่ข้ออ้างทั้งนั้นแหละ
พอหมดข้ออ้างหนึ่งก็หาข้ออ้างสอง การเมืองไทยนะฮะเริ่มต้นสัปดาห์เดี๋ยวคงต้องดูกันทั้งสัปดาห์นี้